ส่วนบรรยากาศการประชุมเอเชียยุโรปหรือว่าอาเซม
ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่มองโกเลียเริ่มต้นด้วยบรรยากาศของการไว้อาลัย
หลังจากที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์สลดที่เมืองนีสของฝรั่งเศส
ซึ่งคาดว่าประเด็นการก่อการร้ายจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุย
เป็นประเด็นเร่งด่วนนอกเหนือจากประเด็นทะเลจีนใต้
และก็การออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศขณะที่บรรดาผู้นำและรัฐมนตรีต่างประเทศ
จากประเทศในเอเชียและยุโรปร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับ
เพื่อแสดงความไว้อะไรต่อผู้เสียชีวิตจากเหตุคนร้าย
ขับรถบรรทุกพุ่งเข้าใส่ฝูงชนที่เมืองนีส

หรือว่าอาเซมครั้งที่ สิบเอ็ด ที่กรุงอูลานบาตอร์ประเทศมองโกเลีย
นายโดนัลดทูสประธานคณะมนตรียุโรป
ได้กล่าวขอบคุณประธานธิบดีมองโกเลีย
ที่ได้แสดงความเสียใจต่อการโจมตีในฝรั่งเศส
พร้อมกับประนามการก่อการร้ายที่เกิดขึ้น
โดยกล่าวว่ายุโรปและเอเชียจะร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ในการต่อสู้กับความรุนแรงและความเกลียดชัง
ขณะที่นางอังเกล่าแมเคิลนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมนี
ก็ได้กล่าวประนามเหตุการณ์ดังกล่าวนอกรอบการประชุมนะครับ
พร้อมทั้งประกาศว่าเยอรมนีและประเทศอื่น

แต่เธอก็เชื่อมั่นว่าทุกประเทศจะจับมือกัน

ได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหยื่อผู้เสียชีวิต

อยู่เคียงข้างชาวฝรั่งเศสในยามเกิดวิกฤตเช่นนี้

ได้มีการร่วมถ่ายภาพหมู่ร่วมกันตามธรรมเนียมปฏิบัติ
ก่อนจะเริ่มเข้าสู่วาระการประชุมอย่างเป็นทางการ

ในการประชุมเป็นเวลาสองวันนี้ด้วย

และตัวแทนจากชาติในสหภาพยุโรปเข้าร่วม

รวมทั้งผู้นำและตัวแทนจากชาติเอเชียรวมถึงไทย
อีก ยี่สิบเอ็ด ประเทศรวมทั้งนายโดนัลด์ ทุส
ประธานคณะมนตรียุโรปและนายชองคลอสยุงเกอร์
ประธานคณะกรรมธิการยุโรปเข้าร่วมด้วยครับ